เราตามเรื่องนี้ให้นะครับ
เหตุการณ์ที่ใครเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหโหดร้ายเหลือเกิน

หลังจากนั้นผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มตัวได้เนี่ย

เพราะว่าญาติผู้ตายเขายังติดใจสงสัยบางเรื่องบางราวอยู่นะครับ
เอาไปดูเหตุการณ์นะฮะช่วงที่จับผู้ก่อเหตุได้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือที่ย้อนให้ดูเหตุการณ์เมื่อวานนี้เนี่ยที่ญาติของผู้ตายเขาเข้าไปรุม
ทำร้ายผู้ต้องหาเนี่ยเพราะว่าเขาโกรธแค้นนะครับ
เหตุสืบเนื่องมาจากญาติของเขาที่ถูกทำร้ายตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย
เขาบอกโอ้โหมันโหดร้ายเหลือเกินนะครับ

เป็นสิบอะครับทุกผู้ชมครับเข้าไปรุมประชาธรรมนายนิพนธ์แผลงฤทธิ์นะฮะ
นายนิพนธ์แผลงฤทธิ์หรือว่าในเลิศอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
ซึ่งถูกตำรวจจับได้นะฮะก็ต้องห้ามกันวุ่นเลยละครับ
หลังจากที่ก่อเหตุใช้มีดแทงนายสลาวุฒิใจมาอายุสามสิบสองปี
จนเสียชีวิตนะครับ กล้องวงจรปิดเนี่ย
สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับขณะที่ผู้ก่อเหตุใช้มีดเนี่ย
จ้วงแทงผู้เสียชีวิตกลางถนนนะครับที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อกลางดึกยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
มันก็มีหลายมุมหลายจุดนะครับแต่ว่าจุดนี้จะเห็นชัดที่สุดนะฮะ
เพราะว่า ทางนายสลาวุฒิผู้ตายเนี่ยถูกในเลิศผู้ต้องหาเนี่ย จ้วงแทงไม่ยั้งเลยนะครับตรงจุดนี้นะครับ
ขนาดมีรถผ่านไปผ่านมายังไม่หยุดนะฮะจนเขาเสียชีวิตนะครับกลางดึกยี่สิบหกตุลาคม
นายนิพนธ์หรือว่านายเลิศนะครับผู้ต้องหาสารภาพอ้างว่า
คือเขาเนี่ยเขาก็สารภาพว่าก่อเหตุฆ่านายสลาวุฒิจริงนะครับ
แต่อ้างว่าเนื่องจากนายสลาวุธขี่จักรยานยนต์ตามมาแล้วก็หาว่าเขาเนี่ย ไปด่านายสลาวุธ
ก็เลยจอดรถลงมาแล้วก็ทะเลาะกัน นายนิพนธ์ผู้ต้องหาอ้างว่าพยายามบอกนายสลาวุธ
หลายรอบแล้วว่าต่างคนต่างไป อย่ามายุ่งกันเลยเพราะว่าต่างคนตอนนั้นก็ต่างดื่มเหล้าเมามากันแล้วนะครับ
แต่ผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าผู้ตายเนี่ยไม่ยอมหยุด แล้วยังเอาหินมาจะคว่างใส่เขา
จนนายนิพนธ์เนี่ยต้องเอามีดเนี่ยเป็นมีดทำครัวยาวประมาณเก้านิ้ว
เอามาจากบ้านน้านะฮะที่อยู่แถวแถวใกล้ใกล้จุดเกิดเหตุเนี่ยต้องวิ่งไปคว้ามีดมานะครับ
แล้วก็แทงใส่นายสลาวุธเข้าหน้าอกไปแผลหนึ่งจนเสียชีวิต
แต่ญาติของผู้ตายบอกโอ้โหจากภาพในกล้องวงจรปิดมันไม่ใช่แผลนึงอะนะ
เดี๋ยวฟังนะฮะที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างตอนเล่าเหตุการณ์นะครับ
มาผมรอบมีสามรอบเมื่อกันสามรอบ อ๋อเราเราหนีแล้วแล้วเขาตามเรา ก็เลยเอามีดไปแทงเลย กลับไปเอามีดที่บ้าน อ๋อเรามาแทงเลย ตอนนั้นรู้รู้ตัวไหมตอนนั้นที่ทำไป ตอนทำไปรู้รู้ตัวไหม เขาตามอีก ครับไปเอามีดบ้าน บ้านบ้านนาครับ มาแทง รู้ครับทำ

พลิกบ้านละต่างคนต่างเมาอย่างพอใจรอบที่สอง

ตัวนี้ก็รับสารภาพแล้วเนาะ รับสารภาพไหม นะครับ รับสารภาพครับ ว่าคนแทงครับ
ศพของนายสลาวุฒิญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านนะครับ
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนหนองจอมอำเภอสันทรายนะครับ
นี่ฮะสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
นางสุดารัฐภรรยาของผู้ตายบอกว่าแม้สามีกับผู้ก่อเหตุ
อยู่หมู่บ้านใกล้กันคือซอยห่างกันถัดกันนิดหน่อยฮะ
ที่ตำบลหนองจอมนะฮะที่อำเภอสันทราย แต่ก็ไม่เคยรู้จักกันนะครับ
แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันด้วยนะครับ
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยภรรยาบอกว่าสามีขี่จักรยานยนต์กลับจากร้านอาหาร
แล้วก็ถูกทำร้ายก่อนถึงบ้านแค่ไม่ถึงห้าสิบเมตร
สาเหตุน่าจะมาจากเรื่องรถเฉียวชนกันแล้วก็เมากันทั้งคู่นะครับ
ก็เลยเกิดการวิวาดกันทำร้ายกัน
นางสุดารัฐบอกว่าต้องขอบคุณตำรวจสพแม่โจ้
ที่ติดตามจับกลุ่มคนก่อเหตุได้ในเวลาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่ทางครอบครัวเนี่ยไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดมาแล้ว
ยังติดใจอยู่นะครับท่านผู้ชมครับครอบครัวผู้ตายนะฮะ
บอกว่ายังติดใจว่าจะมีคนร่วมก่อเหตุหรือว่าช่วยเหลืออะไรไหม
เนื่องจากขณะนั้นเนี่ยทราบว่ามีกลุ่มคนที่รู้จักกับนายนิพนธ์
ผู้ต้องหานั่งดื่มเหล้าอยู่แถวนั้นด้วย แล้วกล้องวงจรปิด
ก็บันทึกภาพนายนิพนธ์เดินไปทางกลุ่มคนพวกนั้นด้วยมือเปล่า
แต่ตอนขากลับมาเนี่ยมีมีดติดมือมา แล้วก็มาแทงสามีของเธอ
ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยไปไล่สอบสวนอย่างละเอียดว่า
มีใครเนี่ยส่งมีดหรือว่าช่วยเหลือผู้ต้องหาอะไรยังไงหรือเปล่า
อยากจะถามฝั่งนู้นว่าทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้
จริงแค่ลูกผู้ชายตีกันก็ได้ อย่างนี้ทำรุนแรงไปแล้วลูกตั้งสองคน
แต่เขาก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ามีลูกอะ เขาถ้าดูจากกล้องวงจรปิดอะ
เขาเดินกลับไปเอาอาวุธกลับมาก็ดีค่ะที่จับคนร้ายได้มาแล้วหนึ่งคน
แต่ไม่แน่ใจว่ามีมากกว่าหนึ่งหรือเปล่าเพราะดูจากในกล้องมันมากกว่า หนึ่งคน
แสดงว่าเชื่อว่าใช่แต่เขาอะให้ให้ความว่าเขามาเขามา
แต่ดูจากในกล้องแล้วไม่น่าห้ามอะค่ะ
ต้องให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์นะต้องให้รวบรวมมาให้ปากคำ
แล้วก็ให้ให้มัน มันหนูว่าหนูว่ามากกว่ามากกว่าหนึ่งคนนอนที่ที่จับได้อะ

ใช่ค่ะเพราะว่าดูถ้าดูจากกล้องตำรวจก็น่าจะเห็นว่ามันมากกว่า

ทางผู้ต้องหานี่ก็อ้างว่าวิ่งกลับไปเอามีด
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยจะเอาหินมาเครื่องใส่อะไรอย่างนี้นะฮะ

ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าลูกสองคนของผู้ตายนะฮะ
ต้องกำพร้าพ่อนะครับมีลูกอายุแปดขวบกับสี่ขวบนะครับ
แล้วครอบครัวบอกว่าก็ขาดเสาหลักแล้วนะครับ

นี่คือผู้ต้องหานะฮะสพแม่โจ้นะครับ
ให้ข้อมูลว่าคดีนี้ก็ถือว่าไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดก็คือทำร้ายร่างกายนะครับ
ผู้ก่อเหตุก็คนเดียวนี่แหละคือนายนิพนธ์
ส่วนคนที่ปรากฏในคลิปนะครับได้สอบแล้วนะครับ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหานายนิพนธ์
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องของการใช้อาวุธมีด

เดี๋ยวถ้ามีใครที่เกี่ยวข้องเพิ่ม

ตามที่ทางครอบครัวของผู้ตายเอง